ตลอดตลาด
ตลอดตลาดมาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อัปเดตราคาสินค้าในตลาดกันเลยนะจ๊
ราคาของเนื้อสัตว์วันนี้เป็นยังไงบ้าง

สะโพกไก่แปดสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม

บาทต่อฟองราคายังคงที่นะ

ปลาทูนึ่งนะคะแข่งละแปดสิบบาท
ปลาสลิดกิโลกรัมละหนึ่งร้อยหกสิบบาท
แล้วก็ปลาช่อนเลี้ยงกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทจ้า